ติดตามข่าวกันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์
เรายังคงเกาะกับเรื่องของวัดพระธรรมกายนะครับ

ที่ผ่านมาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชมีการใช้อำนาจตามมาตรา

เรื่องที่ติดขัดกับข้อกฎหมายต่างก็ใช้อันนี้แก้ปัญหาได้

สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างทันท่วงที

ที่เข้าไปใช้กับวัดพระธรรมกาย
ในการควบคุมพื้นที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณผู้ชมก็เห็นนะครับว่า

ไม่สามารถจะฝ่าด่านลูกศิษย์เข้าไปได้ในบางพื้นที่
บางวันก็มีการกระทบกระทั่งกันด้วยซ้ำไป
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะมีอำนาจอยู่ในมือก่อ

เรื่องนี้หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

ติดตามพร้อมกันในเสาร์วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ

ถ้าเราติดตามข่าวสารการเมือง
เราจะเห็นหลายคำสั่งของหัวหน้าคอสช.

รถแมพอะไรของคสชเนี่ย
ก็ งวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกที

ไอ้สิ่งอะไรที่ต้องทำก็ต้องรีบทำ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาที่ดำรงอยู่
เรื่องใหญ่โดยเฉพาะเรื่องธรรมกายเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด
และมีผลกระทบทางด้าน

รวมถึงความมั่นคง
ถือว่าเป็นม สี่สิบสี่ ที่จัดการยากสุด

แต่ว่าในอีกหลายเรื่องก็มีเช่นเดียวกัน
เพราะว่าในเรื่องเสรีภาพของรัฐบาลคสชเนี่ยวันนี้รู้สึกมัน มันอะไร มันจะเกิดปัญหาในด้าน เสถียรภาพเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมากขึ้น

ทางความมั่นคงของการดำรงอยู่ของรัฐบาล
อย่าง หมายถึงว่าอย่างการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เรื่องที่คสช.ค่ะ ถูกโจมตีมาก
ในระยะหลังนี่นะโดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ก็ต้องใช้ม สี่สิบสี่ มาเพื่อแสดงให้เห็นว่าคสช.ก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหา นะ
ด้วยการออกระเบียบการโยกย้ายใหม่
คือไม่ได้ไม่ได้ละเลยเพราะถูกหาว่าไม่กล้าทำ
แม้แต่เรายังไม่เห็นชัดเจนนะนะแต่ก็มีเสียงพูดกันว่าก็ไม่ต่างกับพรรคการเมือง
แต่ว่าการดำเนินการเหล่านี้เนี่ย มีข้อสังเกตอยู่อย่างว่า
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นมาตรการทางกฎหมายเพื่อจะ ขจัดอุปสรรค ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ไม่ใช่การใช้ม สิบสี่ แบบสมัยยุคโบราณที่ใช้อำนาจตุลาการในการจับกุมคุมขังนะครับ หรือ ประหารชีวิต
การจับกลุ่มคุมขังเนี่ยของธรรมชโยไม่ได้เกี่ยวกับมสี่สิบสี่เลยนะ
เพราะว่ามันมีความผิดแล้วหมายเรียกออกมาแล้วอะไรออกมาแล้วนะฮะเมื่อไม่มาก็ต้องดำเนินการ
การก็ใช้มสิบสี่เพื่อป้องกันว่าการที่เจ้าหน้าที่ไปทำอะไรเนี่ยไม่ต้องรับ ผิดในทางละเมิดด้วย
เพราะฉะนั้น เกมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีตั้งข้อสังเกตว่าใช้มสิบสี่ เฟ้อไปหรือเปล่า
ผมว่าไม่หรอกครับเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นช่วงปลายรัฐบาลแล้วนะครับ
รัฐธรรมนูญก็กำลังจะประกาศใช้ การเลือกตั้งก็จะมาในอนาคตปีหน้าอะไรทำนองนี้
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่มันมีข้ออะไรต่ออะไรที่ส่อไปในทางที่ไม่ชอบทางทุจริต
การใช้อำนาจย้ายคนใช้อำนาจยุบองค์กรล้างเปลี่ยนบอร์ดอย่างเรื่องของการรถไฟอะไรต่ออะไรเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ย มีการออกประกาศ สองฉบับออกมาซ้อนๆ
จัดซื้อ จัดจ้างใหม่ ค่ะ ก็เลยเรื่องเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง ใหม่นี่ก็คือการวางแนวทางว่า ต่อไปนี้การดำเนินการทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามระบบโปร่งใสและก็มีการควบคุม
ผมดูโครงสร้างของกรรมการชุดนี้ก็น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่ามีการวางตัวสเปคของคนว่า ถ้า ห้าพัน ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างจะต้อง เป็นไปตามกฎนี้
แต่ก็ต้องให้ระวัง เพราะว่าประเทศไทยเรามีศรีถนนชัยเยอะเหลือเกิน โครงการมูลค่า หกพัน ล้านบาทเนี่ยนะต้องเข้าข่าย เขาอาจจะซอยเป็นโครงการละ สามพัน ล้านก็ได้ ก็โปรดใช้ความรอบคอบแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับในเรื่องนี้ อืม
ดูแบบนี้ก็เหมือนต้องให้เครดิตรัฐบาลเหมือนกัน
โดยเฉพาะหัวหน้าคอสชเขาออกมาตรา สี่สิบสี่ ก็ค่อนข้างระมัดระวังพอสมควร
ครับ ระมัดระวัง อย่างที่คุณธงชัย ว่าเนี่ยผมขอ เปรียบเทียบ
คำสั่งมสี่สิบสี่ของหัวหน้าผู้ยึดอำนาจของเราเนี่ย
มันก็คล้ายๆคำสั่งทางบริหาร ของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งอเมริกาเนี่ย
เขาไม่ได้ไปก้าวไก่อะไรแล้วก็ยังมีการถ่วงดุล
ด้วยอำนาจทางศาลเนี่ย จริงๆแล้วรัฐาธิปัตย์เนี่ยเขาใช้ครอบคลุมได้เลย
เหนือ ไม่ทำ เหนือศาลก็ได้ นะฮะไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าอะเอาละมันมันมันยังมีมี ค่ะ
ความเป็นสากลทางประชาธิปไตยอยู่บ้างถึงแม้ว่าจะมาแบบเผด็จการ
นะฮะ แต่มองไปถึง วัดพระธรรมกาย ที่พวกเราว่ากันเนี่ย ค่ะ
ผมอยากจะให้แยกแยะให้มันชัดเจน ไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
เป็นเรื่องที่มันครึ่งปีข้อนปีหรือจะปีนึงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ ได้ใช้วิธีปกติ นะครับมีหมายเรียกหมายค้น นะครับ
ตอนนี้เรามามองปลายเหตุว่าแค่มสี่สิบสี่เนี่ยจริงๆอยากให้ย้อนไปถึงต้นเหตุเนี่ย
เมื่อใช้วิธีปกติ ครับมันยัง ไม่มีอะไรสะเด็ดน้ำ ไม่ได้ผล
ไปตามกระบวนการทางกฎหมายได้เนี่ย ทั้งทั้งที่ เจ้าหน้าที่หรือว่ารัฐเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายคือแปรของบ้านเมือง
เอางี้ครับเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นคนหรอกครับ
ไม่ต้องเป็นพระแค่เป็นของเนี่ยสงสัยว่าบ้านไหนเนี่ย
มีของที่มัน ผิดกฎหมายหรือว่ามีปัญหา นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีสิทธิ์เข้าไปค้น แต่นี่เขาเข้าไปเนี่ยค้นไม่ได้ นะครับ อืม
ไม่ยอมไม่ยอมให้ค้น ค้นแล้วยังค้นไม่หมด ช่วงหลังให้ค้นแล้ว
เขาต้องการเข้าค้นไอ้ตรงที่เหมือนไข่แดงที่หวงอยู่
ก็ยังค้นไม่ได้หลังสุดที่ก็บอกว่าถ้าให้เข้าค้นเนี่ย
ก็จะเสนอยกเลิกมสี่สิบสี่ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอ
อันนี้นะครับผมอยากให้ทำความเข้าใจกัน
ซึ่งความเชื่อต่างกันเป็นลัทธิต่างกันอะไรเงี้ย
จริงแล้วตรงนั้นเป็นเรื่องของทางคณะสงฆ์ท่าน
มีการทำคดีกันมาต่อเนื่องเนี่ย
มันต้องดำเนินการไปทำกระบวนการทางกฎหมายถ้ายอ
เข้าสู่กระบวนการซะ เหตุอย่างวันนี้ก็ไม่เกิด
ทำไมต้องลามไปถึงองค์การสหประชาชาติ
ทำไมต้องลามไปถึงสิทธิมนุษยชนทำหนังสือว่อนไปต่างประเทศ
ไอ้ตรงนี้นะครับ ดูแล้วมันมันยังไงกันแน่
ผมอยากให้สังคมเนี่ยชั่งน้ำหนักนะครับ อือหือแต่ในเรื่องความศรัทธากับการชี้แจงเนี่ย
ดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะสวนทางกัน รัฐเองเนี่ยชี้แจงค่อนข้างน้อย
ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนทั่วไปอาจจะกังวลก็ได้เวลาปฏิบัติ
มันก็เราจะไปจับเขาเนี่ย คุณบอยเขา โพธนามันก็ยิ่ง
มันก็ยิ่งยาก ใช่ไหมเขาก็รู้ว่าทุกวันเนี้ย
ต่างคนต่างก็รู้กันไอ้ทางวัดเขาก็มีการมีทีมวางแผ
รู้ระหว่างเจ้าหน้าที่กับวัดนี่สิต่างคนต่างรู้
ศิษยานุสิตเองคนอื่นเนี่ย เดียวก็รู้
เขาก็ต้องมีเขาเรียกมีมีทีมที่จะวางแผน
ในการที่จะตั้งรับยังไง มีลูกล่อลูกชนอะไรยังไง ค่ะ
มันคือมันไม่ใช่ธรรมดาถ้าเราจะพูดนะ ถ้าถ้ามันง่ายๆอย่างนั้นป่านนี้มันก็เรียบร้อยไปแล้ว
พอเขา พอเราจะไปทางนี้เขารู้แล้วเขาก็ดักทางเอ้ยอย่า ใช้วิธีแบบ
ศรีธนญชัย ประกอบไปด้วยใช่ไหม อย่างสมมติว่าเขาอยากสร้างอำนาจต่อรอง ค่ะ
หรือแม้กระทั่งที่บอกว่าจะไปจุดที่เราคิดว่า เขาเขาป้องกันมากที่สุดเลยนะ
ท่านั้นถ้าเราเป็นทางฝ่ายราชการก็ต้องมองว่ามันต้องอยู่ตรงเนี้ย อือฮึ
ฝ่ายที่มันไม่ชอบคสชหรือรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้ว
ตั้งท่าอยู่แล้วว่า พร้อมที่จะกระโจนเข้ามาเมื่อไหร่รวบผสม
ฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ว่า
ท่านนายกก็พยายามจะบอกให้ระมัดระวังให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวัง
แม้ทุกวันเนี่ยต้องบอกว่าห้ามพกอาวุธทุกชนิดเข้าไปเนี่ย
ใช่ไหมไม่ต้องการที่จะให้เกิดเลือดตกยางออกหรือว่าจีวรเปื้อนเลือดอะไรที่เป็นเป็นเรื่องที่มันจะบานลุกลามบานปลายได้ ฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันต้องใช้เวลานะ
เราก็ต้องอดทนแล้วก็ อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ย อดทนแล้วก็ศึกษา ค่ะ
สิ่งต่างว่าอะไรมันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ใช้สติใคร่ครวญให้ดี เพราะผมก็เป็นช่วงที่จะเรียนรู้ว่า
ความเชื่อความศรัทธาที่ผ่านมาเนี่ย กับไอ้ผลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไง
ความเรื่องนี้ค่ะมันจะตอบโจทย์ของความศักดิ์สิทธิ์ของมาตรา สี่สิบสี่ ได้ไหม
ก็ต้องจับให้ได้ เร็วหรือช้า
ก็บอกปีหนึ่งจะทนก็รอ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันต้องศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องทน
มันต้องทำได้ผมว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะยาวไกลไปขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
เพราะเรื่องของคนทำผิดเนี่ย ผมว่าไม่เห็นมีใครจะออกมาสนับสนุนคนทำผิดเลย
มีแต่คนบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีนั่นไปแม้กระทั่งในธรรมกายเองก็ยังบอกว่า
เมื่อผิดก็ต้องเวลานี้ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเอ๊ะที่ อ่า
ว่ากลัวจะถูกเขาจับศึกที่ทำอะไรก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้มา
ขั้นนี้ต้อง เลิกพูดแล้ว อยู่ที่ว่าจะจับเมื่อไหร่
ยังไงการเข้าตรวจค้นเนี่ย คุณจะห้ามยังไงป้องกันยังไง
เขาก็ต้องตรวจจนได้นะฮะ ต้องเข้าไปจุดนั้นจนได้นะครับว่าเรื่อง
เรื่องของ พระธรรมชโยเนี่ยผมก็ไม่คิดว่า
รัฐบาลเนี่ยเขาจะ พลาดได้นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวอยู่นิดนึงคือ ค่ะ
น่าจะเป็นคำถามสำหรับคนวัดธรรมกายอยู่เหมือนกันเนี่ย
ก็ได้รับฟังมาเหมือนกันในคดีที่เขา ออกหมาย แจ้ง
แจ้งความดำเนิน คดี สามร้อยสิบสามค ดีนี่นะครับ อ๋อค่ะ
สำหรับธรรมกายทั่วประเทศ ไม่ใช่ธรรมกายที่นี่ อืม
ที่นู่นที่นี่ที่นี่ที่นี่ ทุกคดีนี่ครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับ
ธรรมชโยละ มันเกี่ยวกับธรรมกาย แล้ว อืมขัดขวางเจ้าหน้าที่ ค่ะ
มันก็เหมือนว่าเอ๊ะนี่เป้าหมายเนี่ยมันจะไปถึงขั้นไหน
อันนี้เนี่ยครับที่ต้องน่าจับตาและต้องน่าดูกันต่อไป
แต่ถ้าธรรมชโยผมว่าทุกอย่างจะต้องจบแล้วก็คงคิดว่าไม่นาน
ก็ต้องจบ ทำยังไงสุดท้ายไม่ให้มันบานปลายค่ะ
อนุญาตแยกแยะเรื่องธรรมกายและธรรมชโยนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งเรื่องตัวบุคคลธรรมชโยมีความผิด
ฐานเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินการรับเงิน เป็นคดีอาญานะครับ ก็ต้องว่ากันไป
เรื่องนี้ก็แยกเป็นหนึ่งคดีที่จะต้องจัดการผมว่าต้องร่วมมือกันทั้งฝ่ายอาณาจักร
และพระพุทธจักร ทางคณะสงฆ์เองเมื่อถือว่า ธรรมชโยอยู่ในอานัตของคณะสงฆ์
ก็ควรจะมีมาตรการในการดำเนินการควบคู่กันไป ทางบ้านเมืองทางโลกเนี่ย
คนร้ายหรือผู้ต้องหาหรือจำเลยหนีคดี ยังถูกถอดยศ
เช่นเดียวกันพระต้องคดีหนีคดีไม่ยอมมาสู้คดีต้องไม่มีข้อ
ก็ไม่ควรมีข้อยกเว้นอาจจะถึงขั้นถอดสมณศักดิ์ก็ได้
เพราะว่าไม่สมควรดำรงอยู่ณสมศักดิ์ชั้นพระเทพชั้นอะไรต่ออะไรเนี่ย
ก็เป็นว่ากันไป ทีนี้มาถึงคดีอีก สองสามร้อย คดี ค่ะ
เนื่องจากการขยายอาณาจักรของธรรมกายมากมาย
การไปตั้งสาขาตั้งวัดตั้งในที่ไหนนะ ไม่มีปัญหาครับ
วัดล้างวัดอะไรแต่มีสถานะเป็นวัดแต่ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ไม่ว่าจะเป็นที่เกาะยาวจังหวัดพังงาหรือที่ไหน
นั่นคือคดีบุกลุกที่หลวงบุกลุกป่าบุกลุกอุทยาน
ถ้าไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ
ถ้ามีพฤติกรรมเช่นนี้ก็ควรจะถูกดำเนินคดีด้วยกันทั้งสิ้น
ไอ้คดีที่ประกอบเนี่ยเขาไม่ได้ดำเนินคดีว่าคุณไปสอนคนให้หลงผิดไม่
ไม่ได้ดำเนินคดีซึ่งอาจจะสอนให้หลงผิดจริงหรือไม่จริงไม่รู้
พิสูจน์ไม่ได้ แต่คุณไปตั้งสำนักอยู่ตรงนั้น
แต่ที่ที่ตั้งของคุณบางส่วนถูกกฎหมายมีโฉนด
บางส่วนลุกคืบเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าเขตชายหาด
ก็สมควรที่จะดำเนินคดีเหมือนเราไปไปซื้อรีสอร์ทไปอยู่
ไปจับจองที่ อะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วบุกลุกไปทับที่ป่าเข้า
ก็ถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นใครก็
มีเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจน ทำให้เท่าเทียมกัน ต้องทำให้เท่าเทียมกัน
ฉะนั้นไอ้สองสามร้อยคดีมาอยู่ที่คุณทำผิดหรือเปล่า
พิสูจน์ตัวเองสิว่าบริสุทธิ์ ก็จบไป
สุดท้ายค่ะ เรื่องนี้สอนอะไรกับพุทธศาสนิกชนไทยคะเนี่ย?
ก็ต้องตั้งสติฮะเพราะเราคนไทยด้วยกันเนี่ย
ผมขอมองไปประเมินไปข้างหน้าได้ไหม
เพราะไหนๆคุณลิขิตก็ พูดถึงเสถียรภาพของรัฐบาล นะครับ ค่ะ
ตรึงกันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็มีสีจีวร มี ลูกศิษย์
เยอะ นะเป็นล้านนะอืม มีเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ นะครับก็มี
แต่มันยังไม่ถึงขั้นปะทะแต่ก็มีบาดเจ็บ นะครับ ยื้อยุด
ถ้าหากแช่กันอยู่อย่างนี้ไปนานนะฮะ

ถ้ามันเกิดน้ำพึ่งหยดเดียวขึ้นมา
พัฒนาเป็นเหตุการณ์บานปลายอะไรขึ้นไป
จะเข้าทางใครก็ตั้งสติ

โปรดติดตามตอนต่อไป